แต่เด็กสมัยนี้เขาเล่นอะไรนอกจากเล่นมือถือเนี่ย

นี้เนี่ยเล่นหรือตกจริง โอ้ ย โอ้ ลูก แม่เป็นไงล่ะลูก แม่สั่นสะเทือนเรือนลั่นไปทั้ง